คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก่อนละกันนะ
เพลงนี้เขาดังของคุณเกรทการเก้าคุณผู้ชมค่ะ

เห็นคนนี้เขาไปเที่ยวเหมือนกันเที่ยวถึงญี่ปงญี่ปุ่นไง
รูปสวยเชียร์ดูซิว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เรียกว่าชีวิตดีที่ลงตัวสุดเลยสำหรับเรื่องงานค่ะ
ถึงว่าแม้จะมีบางช่วงนะมันมีเรื่องให้หนักอกหนักใจไง
เพราะว่าอะไรต้องปลอมตัวไปเป็นแบบสายลับสายสืบ
โจร จับโจรเออเอากระเป๋าแบรนด์เนมคืนมา
วิ่งไล่จับโจรที่ขโมยกระเป๋าค่ะ

รวมไปถึงเรื่องราวความรักที่แฮปปี้สุดเลย
เพราะว่าเพิ่งควงหนุ่มหวานใจค่ะ
คุณไฮโซนิกเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
เพราะว่าเป็นการไปชาร์จแบตให้กับร่างกายค่ะ
ดูดิใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากเลย
ได้โพสต์ท่าถ่ายรูปปะทะลมหนาวท่ามกลางวิวสวยนะคะ
จะไม่สนุกได้ยังไงกับการถ่ายภาพคุณผู้ชม
เพราะว่าเกรสเนี่ยเธอลงทุนจ้างช่างภาพคนไทยในญี่ปุ่นมาถ่ายรูปให้
จริงเหรอ แต่สวยจริง จริงคุณผู้ชม แล้วเห็นไปเที่ยว happy แบบนี้นะ

เที่ยวแบบฉ่ำๆแบบได้ใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยไปเริ่มต้นที่จะมีครอบครัวของตัวเองอีกทีนึง ตอบดีนะ อืม ค่ะ เออ ดีเรื่องความรักนะ จริงจังแต่ว่าไม่ซีเรียสปล่อยไปชิลๆคุณผู้ชมค่ะนิดนึงสาเหตุที่ต้องจ้างช่าง ภาพไม่ได้เวอร์ไม่อะไรนะ เพราะว่าแฟนเขาเนี่ยถ่ายรูปไม่สวยแล้วขี้เกียจมานั่งทะเลาะกันจ้างช่างภาพเลยจ้ะรับรองสวยทุกรูป อืมอืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม